ตุ๊กแก ขายฮะ โอ้โห
คัดไซส์เรียบร้อยปลายทางจีนเวียดนามสปปลาว
รอบนี้ชมด้วยตาอีกทีนะฮะตุ๊กแกมาเริ่มเทิมฮะ ค่ะ
น้องเจนนี่โชว์คามือเรียบร้อยเลย
ที่เอามาโชว์นะอันนี้น่าจะใหญ่สุดในกลุ่มนี้แล้ว

ฮะยี่สิบนิ้วเฮ้ยแล้วมันไม่กัดเหรออ๋อมัน

สีทองสีส้มสีเขียวสีฟ้า

ส่งขายจีนส่งขายเวียดนาม
ส่งขายสปปลาว ในพื้นที่ของบ้านตาลตำบลนาว่า
อำเภอนาวาสจังหวัดนครพนมสามร้อยครอบครัวร่วมกันทำแบบนี้
แล้วไม่ได้อยู่เกี่ยวกับโควิดทำมาประมาณสามสิบปีแล้วฮะ
ทำมาอย่างยาวนานแล้วไม่ใช่มีแค่ตุ๊กแกนะ
ที่ส่งออกไส้เดือนตากแห้งหน้าตาเป็นไงอะไส้เดือนตากแห้งนี่
ยาจีนก็ส่งออกเช่นเดียวกันนอกจากไส้เดือนตากแห้ง
ปริงตากแห้ง ปริงตากแห้งก็ยังไม่พอ จิ้งจกตากเอ่อ
จิ้งจกไม่ต้องตากจิ้งจกแบบสดสดขีดละสามสิบโลละสามร้อย
นี่อะไรอะจิ้งจกฮะ จิ้งจกเออตะกี้อะไร จิ้งจก
ไส้เดือนเหรอนี่ไส้เดือนอ่าไส้เดือนแล้วนี่คืออะไรฮะ
นี่จิ้งจกฮะอบให้ซะหน่อยหนึ่ง ไล่ไล่ มากันเป็น
ไล่ความชื้นออกไปโลละสามสิบนะอ๋อขีดละสามสิบโลละสามร้อย
ตันละสามแสนบาทบ้านใครจิ้งจกเยอะก็จับไปขายน้องเจนนี่ได้นะฮะ
นี่ทำอย่างนี้ทำกันมายี่สิบสามสิบปี
หมุนเวียนในธุรกิจกลุ่มนี้เป็นร้อยล้านบาทต่อปี
โควิดมีปัญหาไหมโควิดยิ่งเยอะเลยฮะ
คนยิ่งมาจับตุ๊กแกจับจิ้งจกจับไส้เดือนจับปงจับปิงเนี่ย
เอามาช่วยกันขายนะฮะบางคนบางครอบครัวรายได้ต่อเดือน
ห้าหมื่นต่ำ บางครอบครัวรายได้ต่อเดือนแสนแสนเป็นแสน ค่ะ
อย่างคุณว่างก็เชิญ นะฮะถ้าใครว่างก็เชิญได้นะฮะ ครับ
จับจิ้งจกตุ๊กแกไปขายน้องเจนนี่นครพนมที่นาว่านะฮะ
เป็นกิจกรรมที่แปลกดี